คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าในคดีของดาราสาวคุณตังโมนิดากันต่อก็แล้วกันนะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการสอบพยานบุคคลที่อยู่บนเรือไปแล้ว
ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีแน่แต่ตอนนี้มันจะเป็นพวกพยานแวดล้อมต่าง
คนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็คือคุณสุพศสวดมาลัย
เป็นชุดประดาน้ำมูลนิธิร่วมกตัญญูนาทีสิบสองค่ะ
ตอนนี้ออกมาจากห้องสอบปากคำสพเมืองนนทบุรีแล้วนะคะ
คือเขาไปตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งใช้เวลากว่าสามชั่วโมงไปให้ปากคำในฐานะพยาน
คุณสุพธบอกแบบนี้ว่าตัวเขาเองนี่แหละเป็นผู้ปฏิบัติงานค้นหาร่างคุณตังโมตั้งแต่วันแรก
แล้วก็เป็นคนงมหาใบพัดเรือตอนที่มันหลุดลงน้ำด้วยวันที่จำลองเหตุการณ์นั่นแหละค่ะ
ทีนี้ประเด็นที่นักข่าวเนี่ยโอ้โหสงสัยถามจี้กันเยอะไปหมดเลย
เขาบอกว่าทุกอย่างที่เขาตอบเนี่ยคือมันเป็นข้อได้จริงที่เกิดขึ้น
วันเกิดเหตุเนี่ยเขาเล่าว่าเขาได้รับแจ้งจากคนที่โทรมาว่ามีหญิงสาวพลัดตกน้ำ
ตอนนั้นไม่ได้มีการระบุค่ะว่าเป็นคุณแตงโมนิดาดาราสาว ค่ะ
มาถึงก็เจอกับทั้งห้าคนถามว่าอ้าวแล้วคนทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือ
มีท่าทางแบบไหน คุณสุพจน์บอกว่าทุกคนตกใจ ค่ะ อืม
แต่ถามว่าสังเกตไหมว่าเมาหรือเปล่าเขาบอกเขาไม่ได้สังเกตว่ามึนเมาไหม
แล้วก็เพื่อนที่อยู่บนเรือห้าคนมีการชี้จุดค่ะ
จุดที่คุณตังโมตกมันก็ใกล้เคียงกับจุดที่พบศพ
ก็เลยวางแผนแล้วลงมือค้นหาทันทีค่ะซึ่งตอนนั้นถามว่าสังเกตหรือเปล่าว่า
ทั้งห้าคนกลับไปตอนไหนตัวเขาเองเขาบอกเขาไม่ได้สังเกตเลย
แต่ยอมรับว่าการค้นหาวันนั้นมันมีอุปสรรคจริงก็คือเรื่องของความมืด
ยังมีกระแสน้ำที่มันนิ่งด้วยและความลึกเกือบยี่สิบเมตร
เป็นพื้นทรายค่อนข้างเรียบริมตลิ่งก็จะเป็นพื้นโคลน
อ้าวไปกันที่ประเด็นเรื่องขวดวายค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าตัวเขาเองตอนนั้นไม่ได้สังเกตหรอก
ว่ามันมีขวดไวน์อยู่บนเรือหรือเปล่า ลองฟังเสียงดูค่ะค่ะอ้อ
เจอใครครับ อ๋ออ๋อเจอครับเจอ ก็ อาการตก

ก็ไม่มีครับเป็นลักษณะเขาตกใจแล้วก็คงอาการแบบทำอะไรไม่ถูก
อย่างนี้มากกว่า

ประมาณไหนแต่เนื่องจากว่าแม่แม่น้ำเจ้าพระยามันเป็นบริเวณกว้างครับ
อันนี้ไม่แน่ใจครับแต่ว่าเขาน่าจะอยู่ในอาการตกใจ
อ่านี่นะคะเป็นคำให้สัมภาษณ์ค่ะของนักประดาน้ำที่ไป งม
คือไปช่วยเหลือไปตามหาคุณตังโมตั้งวันแรกเลย
เขาก็ไปที่ประเด็นนักข่าวอยากรู้อ้าวแล้วเรื่องของใบพัดเรือล่ะ
ที่มันหลุดออกไปอะนะคะจากจากเรือเนี่ยเขาบอกว่าคือมันหลุดออกไปเนี่ย
อยู่ในระดับความลึกเก้าเมตรถามว่าลึกมากไหมก็ไม่ได้ลึกมาก
สามารถงมหาได้แล้วก็ยืนยันด้วยจากที่มีคนตั้งข้อสังเกต
ชาวเน็ตพยายามถามว่ามันเป็นใบพัดเรืออันเดียวกันหรือเปล่า
หรือมีการสับเปลี่ยนไหมเขาบอกว่าเป็นอันเดิมแน่
ไม่มีการสับเปลี่ยนหรือทำลายหลักฐานแต่อย่างใดค่ะ มันมีประเด็นเรื่องพบเส้นผมคุณแตงโมด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะที่เขาบอกติดใบพัดเรือเรื่องนี้เนี่ย

ค่ะ วันนี้ไทยรัฐนิวโชว์เราน่าสนใจแน่นอนนะคะ รอติดตามประเด็นนี้กันได้อืมใช่ค่ะ